นางงามสู้ชีวิตกันบ้างดีกว่า
นางงามหลายคนค่ะกว่ามงจะลงนะ
ชีวิตวัยเด็กของพวกเธอเนี่ยไม่ง่ายเลยค่ะ

นอกจากจะทำให้พวกเธอมีมงกุฎแล้วค่ะ

ให้กับคนที่กำลังล้มในวันนี้ด้วย
ไปติดตามได้ค่ะจากสกู๊ปพิเศษจ้ะ สามเดือนหลังอิงฟ้าวราหะสวมมงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ชีวิตของผู้หญิงคนนี้พลิกฟื้นยิ่งกว่าได้ชีวิตใหม่ ชื่อเสียงเงินทองความนิยมจาก
ประชาชน คือผลตอบแทนแสนจะล้ำค่ากับความพยายามของเธอคนนี้
เธอก็หาเลี้ยงตัวเองด้วยพรสวรรค์ที่มี
เพราะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้สุขสบาย
วัยเด็กที่แสนจะยากเข็นในห้องเช่าเล็ก

ช่วงชีวิตที่ไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อกับข้าว
นำซ้ำความจนยังพรากชีวิตคุณพ่อของเธอ
ไปจากโลกนี้เพราะไม่มีเงินรักษา
แม้ทุกเรื่องในชีวิตของเธอนั้นจะสาหัสเพียงใด
แต่ก็ยังมีกำลังใจเล็กจากคุณแม่
คอยผลักดันให้อิงฟ้านั้นสู้อีกครั้งจนถึงเส้นชัย
และนี่แหละค่ะความพยายามไม่เคยทรยศใคร
ความสำเร็จของอิงฟ้าวันนี้สวยงามจริงค่ะ
อีกหนึ่งนักสู้ในเส้นทางนางงามก็คงขาดชื่อของน้ำตาลชะลิตาส่วนเสน่ห์ไปไม่ได้
เพราะก่อนจะคว้าตำแหน่งอันทรงเกียรติระดับประเทศ
ชีวิตของน้ำตาลและคุณแม่ก็ต้องฝ่ามรสุมกันไม่น้อย
ในวันที่ต้องขอข้าววัดกินเพราะเงินไม่พอซื้อ
การทำงานหนักของคุณแม่เพื่อเลี้ยงดูลูกสาว
ในขณะที่น้ำตาลก็ต้องทำงานเป็นแม่บ้าน
รับจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟหารายได้เสริมด้วยการเข้าไปทำงานที่สนามบิน

ทำให้เธอนั้นได้ฝึกความรับผิดชอบและเรียนรู้คำว่าสู้ตั้งแต่เด็กค่ะ
และได้สู้ในฐานะตัวแทนประเทศกับผลงานที่น่าภูมิใจบนเวทีระดับโลก
ที่สำคัญเลือดนักสู้ของน้ำตาล
ยังทำให้ผู้หญิงอีกหลายคนยกให้เธอนั้นเป็นนางงามในดวงใจอีกด้วยค่ะ

ว่าตอนนี้ชื่อของแอนนาเสืองามเอี่ยม
กำลังได้รับความสนใจจากคนไทยอยู่ไม่น้อยในฐานะนางงามนักสู้
โดยปูมหลังในวัยเด็กที่เติบโตมาจากกองขยะ
เพราะพ่อแม่มีอาชีพเป็นพนักงานเก็บขยะและกวาดถนน
หลายต่อหลายครั้งแอนนาเกือบขาดโอกาสในชีวิตอย่างที่ควรจะได้รับ
โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษา
ทำให้พ่อและแม่ของเธอนั้นต้องทำงานหนักเพื่ออนาคตที่ดีของลูกสาว
แอนนายังเคยเล่าให้ฟังว่าชีวิตของเด็กที่โตมากับขยะ
ทำให้ของเล่นในชีวิตหลายชิ้นนั้นมาจากกองขยะ
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกด้อยค่าตัวเองแม้แต่น้อยค่ะ ของเล่นของแอนนาเนี่ยก็คือคุณพ่อจะเก็บมาได้จากขยะปกติเลย แล้วก็เอามาซ่อมอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนที่แม่แอนน่าหรือว่าตัวแอนน่าเชื่อ
แล้วตั้งความฝันแล้วก็พุ่งเลยค่ะ
พุ่งไปคว้ามันมาแม้ว่าในระหว่างทางมันอาจจะล้มบ้าง

เช่นเดียวกันกับรุ่นพี่จากเวทีเดียวกันนี้อย่างนางงามตุ๊กตุ๊กแนทอนิพร
จะพาเธอพุ่งขึ้นสูงจนอยู่ในจุดที่สุขสบาย
นอกจากจะเป็นนางงามที่โด่งดังแล้ว
เธอยังได้รับโอกาสเป็นนางเอกละครที่แฟนจอแก้วชื่นชอบอีกด้วย
แต่ทุกจังหวะของชีวิตก็มักมีความไม่แน่นอนเสมอ
หลังเธอต้องสูญเสียบ้านหลังแรก
และหมดเงินทองที่หามาไปกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินที่ตัวเองไม่ได้ก่อ
ทำให้เธอนั้นต้องลุกขึ้นสู้อีกครั้ง
แม้ตอนนี้แน็ตเองจะยังอยู่ในช่วงเวลาวิกฤตของชีวิต
แต่ก็ไม่เคยมีครั้งไหนที่เธอจะตัดพ้อหรือบ่นท้อผ่านสื่อเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ได้ดูสกู๊ปแล้วต้องบอกนับถือน้ำใจแต่ละคนมาก
สู้ชีวิตนะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าเราจะเกิดที่ไหนเกิดตรงไหน
แต่ถ้าเราฝ่ายดีสักอย่างนะรับรองชีวิตเราสักวันหนึ่ง
มันต้องเป็นของเรา มันต้องดีให้ได้

ทำดีมันต้องได้ดีสิสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเรานะคุณผู้ชมนะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และ
ชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ